เดือดร้อนของเจ้าของหอพักที่ปฐุมธานีกันหน่อย
อุตส่าห์ใจดีให้ชายหญิงคนหนึ่ง

ไม่จ่ายเงินขนของหนีชักดาบสิฮะ
อุตส่าห์ใจดีแต่ว่าเจอเล่นงานกลับ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาให้ดูแล้วก็แจ้งความจับซะเลย

เออนะครับนี่ฮะเจ้าของหอพักที่ปฐุม
กลายเป็นผู้เสียหายเอาคลิปนี้มาให้ดู
นะฮะหอพักเขาเนี่ยนะเปิดมาก็มีหลายห้อง
แล้วก็คลิปนี้เห็นหลายมุมเห็นอะไร
ตั้งแต่รั้วด้านหน้าประตูหน้าหอพัก
ระเบียงทางเดินในห้องรวมไปถึงในซอย
ต่อเนื่องกันเลยเห็นภาพชายหญิงคู่นี้
ทำอะไรขนของหนีครับขนย้ายที่นงที่นอน

จากหอพักเพราะอะไรต้องการชักดาบ
ไม่จ่ายค่าเช่าหลบหนีออกไปเลย
นะฮะเจ้าของหอบอกว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษ
มาจองห้องนะเจ้าของหอก็เอาไม่เป็นไร
ขนของมาก่อนเลยเดี๋ยวค่อยจ่ายค่ามาจำกับค่าเช่า

เป็นเงินทั้งหมดนะฮะพอล่วงเลยมา
มันควรจะจ่ายแล้วไงมันหลายเดือนแล้วไง
ไม่ยอมจ่ายสักทีทั้งค่ามัดจำค่าเช่านะเป็นเงินเบ็ดเสร็จก็เก้าพันสามร้อยเก้าสิบแปดบาท
แล้วก็รวมกันกับเงินงวดแรกที่ผมบอกไป ห้าพันเจ็ดร้อย เนาะกับ เก้าพันสามร้อย เนี่ยก็รวมเป็นเงินสักประมาณหมื่นกว่าบาทคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยไม่ยอมจ่ายลบนี้ไปเลยนะฮะเนี่ยเห็นห้องเปล่าทำยังไงได้เอาเลยตำรวจจับให้หน่อย
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเลยมีใบจองห้องพักมีชื่อมีอะไรพร้อม
ใบแจ้งนงแจ้งหนี้ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วที่สภคลองหลวงดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คนที่ไม่จ่ายเห็นภาพนี้แล้วเห็นคลิปนี้แล้วนะติดต่อไปที่เจ้าของห้องพักแล้วกันนะครับ
มีอะไรยังไงก็เจรจากันผ่อนใจอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่าทำแบบนี้นะคะ